สำหรับกรณีที่มีอบตสาวจันทบุรี
หายตัวไปและสุดท้ายถูกพบเป็นศพ
อยู่ในป่ากระถิ่นนรงค์นะคะ
แล้วก็จับคนร้ายได้แล้วนะคะยอมรับสารภาพ

จ่อยิงก็สอดคล้องกับผลผ่าชนะสูตร

กรณีนางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือว่าแอน
เจ้าหน้าที่ธุรการอบตวังตะโนดอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหายตัวไป
พร้อมกับรถยนต์ก่อนที่จะไปเจอเป็นศพอยู่ในรถในป่ากระถิ่นนรงค์นะคะ
ตำรวจจับตัวนายวรวุฒิวิลัยพัฒน์หรือว่าหมูคนขับรถส่งผลไม้
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ นายวรวุฒิให้การรับสารภาพค่ะว่าฆ่านางสาวจารินีจริง
สาเหตุมาจากเรื่องกู้ยืมเงินคือยืมเงินเข้าไปหกพันบาท
วันก่อเหตุเนี่ยเรียกเขามาบอกจะคืนเงินแต่พอเจอกันปุ๊บ
นอกจากหกพันแรกจะไม่คืนแล้วขอยืมอีกสองหมื่นเขาก็ไม่ให้
พอไม่ให้ก็โกรธแล้วก็ฆ่าเขาตอนแรกเนี่ยบอกว่าฆ่าด้วยการเอาของแข็งทุบเข้าไป
ที่ศีรษะและหน้าอกใช่ไหมคะแล้วตอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะ
ไทยมุงเพียบเลย ทีนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ญาติเนี่ยเคลื่อนย้ายศพจากงานบำเพ็ญกุศลที่วัดสามผานอำเภอท่าใหม่
ไปผ่าพิสูจน์ซ้ำที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลสองพี่น้องค่ะ ซึ่งจากผลการผ่าพิสูจน์ซ้ำครั้งนี้นะคะ
พบหัวกระสุนขนาดจุดสองสองที่หน้าท้องขวาหนึ่งนัดด้วยและมีรอยกระสุนถูกยิงเข้าข้างลำตัวด้านซ้ายอีก
เขาไม่ได้เขาเขาฆ่าจริงแต่เป็นใบสั่งมาจากลูกชายอดีตนักการเมืองในพื้นที่จ้างวาน

แล้วที่บอกว่าสารภาพครั้งที่สองว่าใช้ค้อนทุบทำร้ายผู้ตาย
ได้ไหมทุบเข้าไปที่หน้าอกแล้วก็ศีรษะ

ก็ยอมรับอีกว่าใช้ปืนยิง
ลวงผู้ตายไปพบบอกว่าจะคืนเงินให้
แล้วจ่อยิงผ่านตุ๊กตาหมาตัวตัวโปรด

ที่ตอนพบศพเนี่ยมีตุ๊กตาหมาอยู่ในรถด้วย
ตัวนั้นแหละค่ะที่เป็นเหมือนกับหมอนรองในการยิง
ทั้งสองคนเป็นแค่คนรู้จักกัน

ให้ยืมเงินขนาดนี้นัดกันไปเจอสองคน
ความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแค่คนรู้จักกัน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนรายละเอียดทั้งหมด
เพื่อให้เกิดความกระจ่างแก่ทุกฝ่ายอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ